แล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นไหมวันนี้
ผู้ผลิตเขาโอ้โหบุกไปที่กรมการค้าภายในเลย
คุณผู้ชมครับคุณจุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะ

ณีที่ผู้ผลิตนะครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรายดังรายใหญ่เนี่ย
เขาร่วมกันมายื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมการค้าภายใน
จะขอขึ้นหกบาทเป็นแปดบาท
คุณจุลินบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เคยปรับขึ้นราคาห้าเป็นหกบาทเมื่อนู่น
สิบเอ็ดนู่นน่ะจนปีที่ผ่านมาก็เคยมาขอแล้ว
แต่กรมการค้าภายในไม่อนุญาต
แล้วท่านถ้าเขาจะขึ้นเป็นแปดบาทเนี่ยท่านว่าไงครับ
เขาก็ขอปรับราคามาตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบสองปีแล้วครับ
แต่ว่ากรมการค้าภายในก็ยังไม่อนุญาต
เพราะว่าก็ต้องดูผลกระทบกับภาระของผู้บริโภคด้วย
แต่ว่าตอนนี้ก็ขอปรับจากซองละหกบาทขึ้นมาเป็นซองละแปดบาท
ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่ามันก็อาจจะมากเกินไป
แล้วก็ถ้าสูงขนาดนี้ก็จะกระทบผู้บริโภคผู้มีรายได้น้อยมากจนเกินสมควรนะครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรมการค้าภายในที่จะต้องไปดูต้นทุน
ซึ่งขณะนี้เข้าใจว่าคงวิเคราะห์ต้นทุนทั้งหมดเสร็จแล้ว
เห็นเมื่อไหร่ก็อดใจจะไม่ได้สักทีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมครับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ก็รู้แหละว่าต้นทุนของผู้ผลิตมันเพิ่มขึ้นจริง
แป้งสาลีอย่างนี้นะครับคือสืบเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า ด้วยวิกฤตพลังงานด้วยนะครับ
แล้วท่านจะพิจารณายังไงล่ะท่านบอกวินวินโมเดลก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ขอขึ้นสองบาทวินวินแปลอะไรว่าขึ้นบาทเดียวเหรอนะครับคนละครึ่งหรือยังไง
ยังไม่สรุปนะครับไปดูปฏิกิริยาจากท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพูดถึงกรณีนี้นะฮะ
บอกว่าไปหาลือร่วมกันซะพิจารณาตามความเหมาะสม
ไม่ได้เข้าข้างใครจะดูแลให้ทั้งสองส่วนแหละ
ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการครับ
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าอาหารตามสั่งนะครับ
ซึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยถือเป็นอีกเมนูเมื่อกี้มีอะไรนะ
ผัดมาม่าใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหน่ากินนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าหากปรับราคาขึ้นก็ควรค่อยขึ้น
เช่นห้าสิบสตางค์หรือบาทนึง
เพราะถ้าขึ้นทีเดียวพลวดสองบาทเนี่ย
ราคาอาหารปรับนะอาหารปรับนะนะครับ
แล้วราคาก๊าซก็เพิ่มขึ้นด้วยฮะ

เพราะว่าบางคนนี้งบน้อยค่ะสตังค์น้อย

น้ำมันก็ตอนนี้มีลงมาบ้างนิดหน่อย

แต่ว่าทางร้านค้าเราก็พยายามที่จะตึงราคา
ที่ขายหน้าร้านไว้อะค่ะ อืม แต่
คุณผู้ชมฟ้องผมตั้งแต่เช้านะ
บอกจริงซื้อซองแปดบาทมาเป็นเดือนแล้วนะนะฮะ
ลองตรวจสอบดูนะครับกรมการค้าภายในฝากด้วยครับค่ะ